ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว
ที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
คุณผู้ชมครับเด็กวัยรุ่นชายเป็นวัยที่กำลังติดเพื่อน
เป็นวัยที่กำลังอยากสนุกอยากเที่ยวเล่น
แต่เด็กผู้ชายที่มาในรายการของเราในวันนี้ครับ
การเล่นของเขาคือการทำงานเพื่อครอบครัว
เพราะเป้าหมายของเขาก็คือการลดภาระความทุกข์ใจของตาและยายที่แบกหนี้ไว้ล้นบ่า
เราไปชมเรื่องราวของครอบครัวนี้ที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกันเลยครับ
ขอให้พ่อหม่อนจงบันดาล ขอให้ครอบครัวผมหมดหนี้หมดสิน
ขอให้ครอบครัวผมอยู่สุขสบาย ขอให้ครอบครัวผมมีอยู่มีกิน
ครอบครัวผมมีอยู่แปดคนครับ มีตา ยาย ตาไม่ใช่เป็นตาแท้ๆของผม
มียายทวดแก่มากแล้วครับอายุแปดสิบเก้าปี
ส่วนพี่ชายผมชื่อว่ากูเป็นคนพิการขาไม่ดี
ส่วนน้องสาวผมสามคนนะครับมีชื่อว่าน้องแก้มน้องกิฟแล้วก็น้องบุ๋มบีมครับ
ตอนนี้ครอบครัวผมมีหนี้อยู่สี่แสนบาทครับ
ไม่มีเงินใช้ทุกข์ไม่มีอะไรกิน
ตัวผมเองนี่เครียดเรื่องหนี้สินมากที่สุด
เป็นหนี้ธกสอยู่สามแสนกว่า
กู้จากสหกรณ์มาสองหมื่น
ของคนหมู่บ้านอีกสามหมื่น
เวลาไปทำไร่ข้าวโพดนี่ก็ไปกับหลานกับแฟน
ก็เดินขึ้นเขาไปประมาณสักสองชั่วโมงระยะทางก็สี่กิโล
เวลาเดินมันปลายนี่ก็ลำบากลื่นมั่งอะไรมั่ง
ถ้าเด็กเดินไม่ไหวก็เอาผ้าขม้ามาคล้อง
ตัวเล็กไว้ข้างหลังตัวอีกคนแล้วก็อุ้ม

ไม่สามารถเดินขึ้นเขาได้เพราะเขาแข้งขาไม่แข็งแรง

ที่บ้าน

เพิ่งรู้ว่าตากับยายผมมีหนี้สี่แสนบาท
รู้สึกทำอะไรไม่ถูกอยากจะหาวิธีแก้
ผมก็ไปช่วยตากับยายไปทำไร่ข้าวโพดเป็นประจำครับ
ต้องเอาข้าวโพดใส่ในกระสอบ เอาไปกองรวมกัน แล้วก็เอากระสอบใส่ในลำรถ แล้วก็นำข้าวโพดเข้าไปที่รวมครับ
เวลาแบกข้าวโพดและลากข้าวโพดลงมามันหนักครับ
เพราะว่าจะต้องแบกลงมาเพื่อเอาไปกองรวมกัน
รู้สึกเหนื่อยครับผมก็ไม่รู้สึกท้อครับ
ผมแค่อยากจะทำต่อไปเพื่อให้ไม่มีหนี้ครับ
อยากจะใช้หนี้ให้ตากับยายครับ
ทำไร่ข้าวโพดก็ขาดทุนไร่ทางหลังไม่ออกเลย

ไม่รู้จะว่าจะไปหาที่ไหนให้เขา
บางวันไม่มีข้าวไม่มีอะไรกินครับ
เพราะว่าไม่มีเงินจะไปซื้อข้าวสารและข้าวเปียกมาให้หลานกิน
แล้วก็ไปหุงให้ลูกกิน ให้หลานกิน ลำบากมาก
ตอนที่ไปเก็บข้าวนั้นรู้สึกว่าเครียด ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
แต่ลุงกับป้านี่ไม่ได้กิน ให้หลานกินก่อน
ลูก พิการ ให้เขาได้กินก่อนแล้วเราก็กินทีหลังที่เหลือ
วันนี้ปัจจุบันนี้เครียดเรื่องหนี้สิน
ไม่อยาก ไม่อยากจะให้หนี้สินตกไปถึงลูกถึงหลาน
ก็ทำรากข้าวโพด
นี่ไม่ค่อยพอใช้หรอกครับ
ก็ไปหาของป่าบ้างอะไรบ้าง
มามาจุนเจือที่ในครอบครัวบ้าง

ไปก็หกโมงเช้า

ต้องได้เงินมา
เพราะอย่างนั้นหลานไม่มีจะกินเลย

เพราะว่าตาผมก็พักผ่อนหน่อยครับ
กลัวตาจะเกิดอุบัติเหตุ
ไม่อยากให้ตาทำงานเยอะครับ
พักบ้างพักผ่อนบ้างประมาณนี้ครับ
เพื่อที่จะได้เงินมาให้ตากับยายใช้
มันก็หนักอยู่พอสมควรครับ

ไม่อยากให้ตากับยายทุกข์ยากลำบาก
บางทีก็ไปกุ๊กพาไปด้วยไปตักน้ำ
กุ๊กก็คอยช่วยเหลือผมตลอด
ถึงแม้ว่าพี่กู้ผมจะพิการทางสมอง
แต่ว่าก็พอช่วยเหลืออะไรได้

ผมก็พาน้องไปโรงเรียนครับ
ถึงน้องสาวผมจะเป็นลูกคนละพ่อคนละแม่
แต่ผมก็รู้สึกดีใจครับ

ผมก็มีรายได้อีกทางหนึ่งครับ
คือร้องเพลงครับ
มันจะเป็นงานเลี้ยงงานรื่นเริงอะไรต่าง
คุณครูเขาก็จะพาผมไปร้องเพลงครับ

ยายรู้สึกว่าเจ็ดนี่อาจจะหาเงินมาปลดหนี้ให้ยายได้

ปอมเป็นเด็กดีไม่เกเล
หวังพึ่งเจ็ดคนเดียว ทุกวันนี้ ความหวังอยู่ที่เจ็ด

มีกำลังใจจากเด็กนี่แหละที่ ช่วยทำงาน
ไม่ใช่สายเลือดของเราแต่ว่าความผูกพันของผมกับเขานี่มาก

เพราะกำลังใจตัวนี้แหละเขาช่วยเราได้ว่า
แล้วก็มีแรงฮึดสู้ไป

ความฝันผมอยากจะใช้หนี้ให้หมด
ก็พยายามทำงานหนักขึ้น
ในความฝันของผมถ้าผมมีเงินเยอะ
ได้เงินเยอะครับผมก็จะใช้หนี้ให้กับครอบครัวครับ

ผมก็จะนำไปใช้สิ่งนี้ที่มันมีประโยชน์ครับ
ผมอยากให้ครอบครัวผมมีความสุขครับ

เห็นความเสียสละของคนที่เป็นปู่ย่าตายาย
ลูกหลานอย่างสุดหัวใจนะครับในวันที่ไม่มีข้าว

ที่ตกอยู่ตามท้องไร่ท้องนาแล้วก็เอามาตำ เอามาหุงให้กับลูกหลานได้กิน
แล้วตัวเองนั่งดูไม่ได้กินเพราะว่าข้าวที่เก็บมามันมีน้อยเหลือเกินครับ
แต่นั่นก็คือความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ในครอบครัวนี้ครับ
เราไปพูดคุยพร้อมกันเลยครับอยู่ที่นี่แล้วฮะครอบครัวน้องเจษ
น้องเจสสวัสดีลูก สวัสดีครับ ตายายสวัสดีนะครับ ยายทวดสวัสดีครับ
อยากจะถามลูกว่าเหตุการณ์ในวันที่ตากับยาย ต้องไปเก็บข้าวเปลือกที่ตกตามท้องไร่ท้องนา
แล้วมาตำหุงให้เรากินในวันนั้นนะลูกเจ็ดรู้สึกยังไงลูกในฐานะที่เป็นพี่คนโต
ผมก็รู้สึกสงสารครับ เพราะว่าตากับยายที่ต้องไปทำงาน
ถึงแม้ว่าผมจะหิวข้าวด้วยแต่ก็ตากับยายก็หิวมากกว่า
เพราะว่าตากับยายหาข้าวหาเงินให้พวกเราได้ใช้ให้ครอบครัวผมได้กินครับ

บ่อยมากครับ วันไหนที่ตากับยายไม่มีเงินก็หาข้าวให้น้องแล้วก็ผมกิน

มีผลไม้ก็เช่นกล้วยครับก็กินแค่กล้วยครับวันหนึ่ง
เห็นบอกว่าตอนอายุแปดขวบเนี่ย

เริ่มรู้เหรอลูกว่าตากับยายเป็นหนี้ ใช่ครับช่วงนั้นเขาก็จะมาทวงหนี้ตากับย

รู้สึกสงสารตากับยายมากครับ
ผมอยากจะใช้หนี้ให้ตากับยายให้หมดครับ
เพื่ออยากให้ครอบครัวผมสุขสบาย

เพราะว่ากลัวหนี้เนี่ยมันจะตกเป็นมรดกตกทอด

ค่ะ เพราะว่าเวลาเขามาทวงอะ

เวลาเราไม่มีจะให้นะ
และสิ่งที่ตาล่ะคะตาตาทากังวลที่สุดก็คือ

ลูกผมแล้ว ก็ต้องปิดภาระอย่างเงี้ย
เพราะว่าหนี้สินของผม
ที่ผมก่อมาเป็นภาระของหลาน

ที่เขาเป็นห่วงเรามากขนาดนี้

ถึงถ้าหนี้มาที่ผมผมก็ยินดี

ตากับยายเลี้ยงผมจนโตถึงตอนนี้

ยังไงซะแล้วเนี่ยคุณยายประกาศสักดาตัวเองซะแล้ว เขาจะเรียกว่าลำยองไงหลานหลายนะ หลานหลายอ๋อเอาแต่แค่มุมว่าหลานเยอะนะฮะผมเห็นในภาพชีวิตนะเว

ทวดก็อยู่ เพราะว่ายายยายอายุมากแล้ว
หูก็ไม่ดีเวลาหลานจะกลัวหลานแอบเที่ยวแอบหนีไป

ยายทวดตอนนี้อายุแปดสิบเก้าแล้วใช่ไหมฮะ แต่ดูแล้วยังแข็งแรงนะ แต่มีปัญหาเรื่องได้ยิน ครับ แข็งแรง

เหรอเอ้ายายทวดหูไม่ดีก็น้องกุ๊กไงฮะ

น้องปุ๊กหูดีแต่พูดไม่ได้ ยายพูดได้แต่หูไม่ดี
ยาย ยายได้ยินไหมอย่างนี้

ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว

สิบสอง ทีมงานบอกว่าแปดสิบเก้า ลดไปเจ็ดปีไม่เป็นไรคนกันเองลดกันได้ ลดได้ไม่
คนกันเองนะยายนะ ลดบ่ได้ก็ลดจะเป็นสาวหำกำ อ่า ก็ลดได้คนหนูเออคนเฒ่าเป็นละอ่อนน่ะ จะเจาะแฟนให้ อ่า
ใหม่ โอ้อ๋อจะมีแฟนใหม่ มันเหมือนนุ่มเลยอะมันเท่าเลยอะเคี้ยวว่อเลยอะ มันเหมือนนุ่มเลยอะมันเท่าปฏิติ๊กอะ อะไรนะฮะ มันเท่า

ยังสวยอยู่เลยนะเนี่ย ก็สวย ก็เหมือนเขาด้วยหมดอะ เฮ้ยพอคุยเรื่องความงาม
นี่คุยป้อเลยนะ ตอนนี้อะ หน้าดำ หน้าดำ

ไหนใครช่วยดูแลพี่กุ๊กบ้างครับ

ยกมือ อื้อหือ
บุ๋มบิ๋มก็ช่วยน้องแก้มก็ช่วยเหรอลูกเหรอ
หนูช่วยทำอะไรบ้างลูกหนูช่วยพี่กุ๊กทำอะไรได้บ้าง
หาข้าวไหมหาข้าวให้พี่กุ๊กกินไหม

เหรอลูก หนูชอบเรียนวิชาอะไรแก้ม

ภาษาอังกฤษนั่นแน่ What's your name?
บุ๋มบิ๋มนะลูกบุ๋มบิ๋มบุ๋มบิ๋มเรียนชั้นอะไรแล้วลูก

บาลสามเหรอลูกเหรอ บุ๋มบิ๋มอย่าไปเดินกลางแดดนะลูกเดี๋ยวระเบิด
มาถึงน้องเจ็ดบ้างลูกน้องเจ็ดจริงแล้วเนี่ยนอกจากจะช่วย
ตายายทำงานทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับ
เด็กคนนี้นะฮะ ยังช่วยทางบ้านหารายได้เสริมจากการร้องเพลงด้วย
เกิดขึ้นได้ยังไงหนูเริ่มร้องเพลงเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่สมัยอนุบาลแล้วครับ ว่าผมเป็นคนชอบฟังเพลงครับ
เวลารับงานรับยังไงลูกงานอะไรที่หนูรับร้อง
ส่วนมากจะเป็นงานเกษียณของครูจะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนทางอำเภอบ้างครับ อื
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานเกษียณของคุณครูนะฮะคุณครูรีบเกษียณกันบ่อยเลยนะฮะ
น้องเจ็ดจะได้มีรายได้ทางมาช่วยเหลือครอบครัว
แล้วก็งานทางอำเภองานอะไรอย่างนี้เหรอลูกเขาติดต่อผ่านทางโรงเรียนหรือว่าไง
ติดต่อทางครูดนตรีครับ ครับ บ้านแม่นาจรครับ ครูดนตรีของโรงเรียนบ้านนาจร บ้านแม่นาจรนะครับ
รายได้ดีไหมลูก งานหนึ่งเท่าไหร่ สูงสุดของผมก็ สองร้อยห้าสิบ บาท
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ไปในงานเลี้ยงงานแต่งงานอะไรใดทั้งสิ้นนะฮะ
เห็นนักร้องขึ้นเวทีช่วยตบรางวัลแล้วก็มีติ๊บเล็กน้อยด้วยนะฮะ
ช่วยกันสักนิดนึงเถอะนะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย เป็นรายได้เสริมจริง
โดยเฉพาะน้องน้องตั้งใจที่จะทำงานด้วยได้มีกำลังใจเนอะ ครับ
หนูแล้วเงินที่หนูได้หนูเอาไปทำอะไรลูก
ส่วนมากจะเอาให้ตากับยายใช้ครับ
ให้หมดเลยอย่างนี้เหรอ แล้วไม่แบ่งเก็บไว้บ้างอะลูก ครับ
ก็มีบางครั้งครับ ยามใดที่ตากับยายมีเงินก็ผมก็

เก็บไว้นะลูกนะบางทีแล้วเราก็หยอดกระปุกไว้บ้างได้มาเนี่ย

แต่ส่วนหนึ่งก็คือที่ลืมไม่ได้ก็คือสองท่านนี้
ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตจะเอาไปทำอะไรลูก
จะเอาไปใช้หนี้ให้ตากับยายครับ
อยากให้ตากับยายมีชีวิตที่สุขสบายครับ

ความกระตันยูไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุของผู้ที่ต้องการแสดงความกระตะเวที
และความกระตันยูทำได้หลายวิธีครับ
เลือกที่จะทำทั้งงานช่วยงานครอบครัวและหารายได้เสริมจากความสามารถพิเศษ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุ้นกันว่า
ครอบครัวของน้องเจ็ดจากจังหวัดเชียงใหม่
จะสามารถคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาท
กลับบ้านได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
แม่ทำไมแม่เปรียบตัวเองเหมือนกับลำยอง
ที่เปรียบเนี่ยก็คือมีหลานมีลูกเป็นวันเฉลิม
แต่เรื่องดื่มไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชมไม่มีเลยนะ